ท่านผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนกันหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
บางทีอยู่บ้านเนี่ยมีพวกที่มาเสนอขายสินค้า
บอกว่าของดีราคาถูกจับสลากหน่อยสิ

ความจริงแล้วเอาของแบบโอ้โหไม่ได้เรื่องอะ
เป็นลักษณะของแก๊งมิจฉาชีพอะ
หลอกขายแล้วก็เอาเงินแบบราคาแพงไป
แต่ว่าคราวนี้ที่เพชรบุรีมีคนเขาจับได้ก่อนนะครับ

ไม่ป้าป้าไม่ได้มันมันมันมันนั่นเราเราน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่จะว่าป้าไม่เป็นไร แล้วทำไมต้องมาหลอกครับวันนี้ผมมาขาย ปุ๋ยมา ป้ามันไม่ได้มันมันมันมาหลอกลวง ป้าจ้าไม่เป็นไร พวกเราไปตามไอ้ นี่ครับที่เขาตาม
หากันอยู่ครับที่ว่าจับเบอร์จับอะไรเนี่ยเนี่ยครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับมิจฉาชีพทำแล้วมัน ไม่เป็นไรค่ะพี่ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรจ้า

ผมคนตรงคนตรงทำกินเนี่ย

คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปขายปุ๋ยให้กับคุณลุงคุณป้านะครับ
ที่บ้านนะครับที่เพชรบุรีนะครับ
แล้วไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งก็เหมือนกับในภาพนะครับ
ก็กำลังมาบังคับให้ป้าแบบ
ขายแกมบังคับให้จับสลาก
แต่ความจริงแล้วเป็นของที่คุณภาพต่ำแล้ว
ราคาแพงกว่าท้องตลาดหลายเท่าตัวเขาก็เข้าไปขัดขวางไปต่อว่านะครับ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ผู้หญิงคนนี้ก็รีบเก็บของเลยนะครับ
คันนี้ครับ ซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง ติดเครื่องรออยู่นะครับ
นี่ ใครเห็นรถแบบนี้นะแม่งมาหลอก
รถกระจกเลยดิ ทำไมต้องมาหลอกลวงกันนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยดูครับคนทำกินนี่ล่ะป้ายทะเบียนไม่มีเลยเนี่ย
เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อีกตัวด้วย
มาหลอกลวงชาวบ้านเขาอะ
ไม่ได้หลอกมึงรถรถกระจกลงมาแป๊บดิ
ป้าป้ายทะเบียนหน้าหลังไม่มีเลย เนี่ยใช้ได้ที่ไหนอะคนพวกเนี้ย
หลอกลวงเนี่ยดูดิใครเห็นเพชรบุรีใครเห็นรถแบบนี้นะ มันหลอก
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวกูออกไปกูเกรงใจป้าแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอ อืมนะก็คุณลุงเจ้าของไร่เนี่ย
พอรู้ความจริงก็เอ้าเอาของแบบมาหลอกกันเนี่ย
กเนี่ยถือปืนออกมาเลยนะครับ
คนที่เขามาขายปุ๋ยแล้วเขามาช่วยห้ามเนี่ยโอ้โห
จากไปไล่ทางฝั่งนู้นต้องมาห้ามทางฝั่งลุงด้วย
บอกลุงใจเย็นนี่ถือปืนมาเลย
โอ้โห

ลุงลุงลุงไม่เอาลุงไปแล้วไปแล้ว
ลุงพอแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวมันไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปนั่นเอง
เขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เพื่อเตือนภัยกัน
ค่ะ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยบางทีลูกหลานไม่อยู่
อยู่แต่คนเท่าคนแก่พวกนี้ก็จะระเวนไปใช่ไหม
เห็นบ้านไหนมีแต่คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าก็

แต่ก็มีกลวิธีต่างนานานะครับ